เหตุที่สิบตำรวจตรีของสพกระบุรีจังหวัดระนอง
เสียชีวิตโดยพ่อแม่ยังคาใจอยู่นะครับ

ไม่น่าจะเกิดจากการที่ลูกชายทำปืนลั่นใส่ตัวเอง

คือมีกระสุนทะลุมาจากข้างหลัง
ทะลุหน้าคือเหมือนถูกยิงจากข้างหลัง
เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ยิงตัวเองเสียชีวิต

โดยครอบครัวของสิบตำรวจตรีฐานิตแสงทองวัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรกระบุรีจังหวัดระนอง
ได้จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพสิบตำรวจตรีธานิต
ที่บ้านพักในอำเภออ่าวลึกใต้จังหวัดกระบี
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
ด้านของนายปียนิตแล้วก็นางสุธาทิพย์พ่อแม่

ก็ยอมรับว่ายังรู้สึกคาใจกับการเสียชีวิต

โดยเบื้องต้นทราบว่าลูกชายถูกกระสุนไม่ทราบขนาด
ยิงเข้าทางด้านหลังทะลุด้านหน้า

บริเวณด้านหน้าห้องพักชั้นสี่
แฟลต์ตำรวจภูทรกระบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ต่อมาสิบตำรวจตรีอติชาติสืบสุข

อ้างว่าได้ทำปืนลั่นใส่ลูกชาย
โดยกรณีนี้หากครอบครัวไม่เรียกร้องต่อสื่อมวลชน

ว่ามีร่องรอยการถูกยิงเข้ากลางหลัง
กระสุนทะลุปอดและหัวใจ
เป็นเหตุให้ลูกชายนั้นเสียชีวิตนะครับ
คือก่อนหน้านี้คือในช่วงของวันเกิดเหตุสิบพฤษภาคม
พ่อแม่รีบรุดไปดูศพ
แต่ว่าบอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

จะขอไปดูศพของลูกชายก่อนนะครับ
แต่ปรากฏพอไปถึงที่แฟลต์ตำรวจ
ศพของลูกชายถูกเคลื่อนย้ายเรียบร้อยแล้ว

ให้ลูกชายที่เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว

ก็ได้มีการสอบถามทางเจ้าหน้าที่
บอกว่าลูกชายถูกยิงในลักษณะไหน

อยู่หน้าห้องพักที่แฟลต์ตำรวจนั้น

ปรากฏว่าคนในโรงพักษพกระบุรีบอกว่า
ลั่นเขาทำปืนลั่นเขาทำปืนลั่น
แต่พ่อแม่ไม่เชื่อเด็ดขาดนะครับว่า

ลั่นมาจากข้างหลังได้ยังไงนะครับ
จึงมีการที่จะพยายามเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมและขอคำตอบในที่สุดนะครับ

มีเพื่อนสนิทของลูกชายเนี่ย
ที่อ้างว่าทำปืนลั่นโดนใส่ลูกชายนะครับ

ขอเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรม
และไม่ควรปกป้องผู้กระทำผิด

และให้ความเป็นธรรมแก่ผู้เสียชีวิตด้วย
จากก่อนเกิดเหตุไม่มีใครทราบว่าทั้งลูกชายและเพื่อนสนิทมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อนหรือไม่
เรื่องต้นทราบว่าตำรวจแจ้งข้อหาแก่สิบตำรวจตรีอติชาติ
ฐานกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วนะครับ